คุณผู้ชมคะตำรวจนครบาลได้ไปจับเจ้าของบริษัทให้เช่าเต็นท์ค่ะ
ที่เขานำเต็นต์กว่า ยี่สิบ หลังนะคะไปติดตั้ง
แล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมไปชุมนุมกันเพื่อต่อต้านรัฐบาล
ตำรวจจับเจ้าของบริษัทให้เช่าเต็นต์นะคะ
เจ้าของบอกว่าให้เช่าเนี่ยยังไม่ได้ตังค์เลยนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะมาชุมนุมกัน

ได้สอบปากคำนายสุนทรบัวกลิ่น

หลังถูกตำรวจนครบาลดุสิตจับกุมได้
ขณะที่กำลังตั้งเต็นต์กว่า ยี่สิบ หลัง
ที่บริเวณด้านหน้าวัดเบนจมะบอพิษค่ะ
ทางข่าวเนี่ยสืบทราบมาว่ามีนาวาอากาศเอกคัมภีร์คัมภีรยานนท์
เลขาธิการพรรคอธิปไตยปวงชนชาวไทยเป็นแกนนำ
พยายามจะตั้งเวทีปราศัยต่อต้านรัฐบาลและใช้ข้อความหมิ่นเหม่

มีการระดมคนจากต่างจังหวัดกว่า ห้าสิบ คนมาร่วมชุมนุม

ซึ่งผู้ร่วมชุมนุมสมัครใจที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดเองทั้งหมดนะคะ
นายสุนทรบอกว่าได้รับการว่าจ้างจากนายเปี๊ยกบ้านโป่ง
ให้ไปตั้งเต็นต์จัดงานวัดในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้เงินเลยค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีการออกงานตั้งเต็นท์ลักษณะแบบนี้มาโดยตลอด

โดยยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาจะมาตั้งเต็นท์เพื่อการชุมนุมอย่างแน่นอน
พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าทางการข่าว
สืบทราบมาว่าจะมีการระดมคนชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะ
ซึ่งตำรวจเข้าไปพูดคุยกับแกนนำแล้วค่ะ
โดยกระบวนการอยู่ระหว่างการพิจารณาของทหาร
ว่าจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
และความผิดฐานยุยงปลุกปั่นหรือไม่
ที่ทางมีฝ่ายกฎหมายคสชเข้ามาดูอยู่ครับ จากข้อความบนเวทีเนี่ย เราสามารถดำเนินคดีต้องรอทางกองทัพเขาพิจารณา นะครับฝ่ายกฎหมายคสชเขาพิจารณา ถ้าเขาร้องทุกข์กับเราเราก็ดำเนินคดีครับ
ทหารได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ
ควบคุมตัวนาวากาศเอกคัมภีร์ไปสอบปากคำที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด
แล้วก็จะส่งตัวไปให้กับตำรวจดำเนินคดีในภายหลังค่ะ